พ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งที่จังหวัดนครพนมเขาเคยตกเป็นแพ้ในคดี
ชิงเพชรมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท ตอนนี้ได้ออกจากคุกมาแล้วนะคะ
แต่ก็บอกว่าชีวิตหลังพ้นคุกเนี่ยได้รับผลกระทบหลายอย่าง
หนี้สินเอ่ยภาระอย่างอื่นเหมือนกับตายทั้งเป็นเลยล่ะค่ะ
นายพิสิทธิ์สุวรรณพิมพ์อายุ สี่สิบแปด ปีคนนี้นะคะ เขาเป็นพ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งในชุมชนวัดกก
เมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เคยตกเป็นผู้ต้องหาคดีวิ่งราวเพชร มูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท และติดคุกไปแล้วนานกว่า เจ็ด เดือน
หลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสนบางเสาธงนำหมายสารจับกุมที่บ้านเลยค่ะ
ทั้งที่เจ้าตัวก็ปฏิเสธยืนยันว่าไม่ได้กระทำ
จากนั้นทางฝั่งภรรยาและครอบครัวก็เลยดิ้นรนต่อสู้
เชื่อว่านายพิสิทธิ์ไม่ได้กระทำผิดจริง
ให้หาความยุติธรรมให้กับครอบครัว
จนกระทั่งในที่สุดศาลอาญาธนบุรีค่ะ
พิพากษายกฟ้องปล่อยตัวสู่อิสรภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดนี้นายพิสิทธิ์ก็กลับมาอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดนครพนม แล้วก็เปิดใจว่า
ถึงแม้ว่าจะได้รับอิสรภาพ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือความเลวร้ายที่สุดในชีวิต
ตัวเองไม่เคยทำผิดกฎหมายหรือเอาเปรียบใคร แต่ว่าต้องมาถูกกระทำ
ตอนนี้ผลกระทบที่ตามมาหลังออกจากคุกก็คือความลำบากที่เกิดขึ้นกับครอบครัวค่ะ
มีภาระทั้งหนี้สิน รถก็ถูกยึดไป และต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง
คนในครอบครัวก็มีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ เพราะความเลวร้ายที่เกิดขึ้นยังคงตามหลอกหลอนนะนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีนายพิสิทธิ์บอกว่าตอนนี้คดีก็ยังไม่ได้เสร็จสิ้นนะคะ
ยังต้องรอผลการพิจารณาตัดสินของศาลอุทธรณ์หลังศาลชั้นต้นยกฟ้อง
แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก
ความลำบากที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่มีหน่วยงานรัฐเข้ามาดูแลช่วยเหลืออย่างจริงจังนะคะ
ทุกวันนี้ชีวิตก็เลยเหมือนตายทั้งเป็น
เพราะว่าเกิดจากความผิดพลาดในการทำงานของเจ้าหน้าที่บางกลุ่ม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีใครออกมารับผิดชอบ
เงินเยียวยานะคะกว่าจะได้มาก็ต้องรอให้กระบวนการยุติธรรมสิ้นสุด
ซึ่งยังไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนหนัก
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ